เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะคะ
คือเขาโพสต์ให้เห็นถึงความยากลำบากในการเข้าบ้านตัวเอง
คือเพื่อนบ้านนะคะพี่อุ๋ยปัญหาเดิมเนาะ
คือเพื่อนบ้านจอดรถขวางทางเข้าออกค่ะ
แล้วปัญหาคืออาม่าอายุแปดสิบแล้วไม่สบายต้องไปโรงพยาบาล
ซี่มาส่งแท็กซี่มาจอดส่งถึงหน้าบ้านไม่ได้

บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

อาม่ากลับจากโรงพยาบาลแท็กซี่มาส่งหน้าบ้านไม่ได้
เพราะมีรถขวางอยู่ก็เลยตรงเนี้ยให้อาม่านั่งรถเข็น

เราก็ส่งคุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

คือหน้าบ้านมันก็เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ
ถนนกว้างสี่เมตรจอดรถตามแนวถนนได้สองคัน
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับคุณบีเพื่อนบ้าน
ก็คือในคลิปจะเห็นผู้ชายที่ถอดเสื้อที่ออกไปดูนะคะ
เขาก็บอกว่าอ้าวเขาก็เป็นเพื่อนบ้านกับคนร้องเรียนเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วนะ
ที่จอดรถตรงนี้มันเป็นส่วนรวม
เจ้าของบ้านหลายหลังก็เอามาจอด
แต่ที่เห็นในคลิปเป็นรถของคุณบีเองคุณบียอมรับ
ที่ผ่านมาก็เพื่อนบ้านไม่เห็นมาคุยไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรเลย
ทำไมถึงขั้นต้องมาร้องเรียนแบบนี้
ด้านคุณไก่ภรรยาเจ้าของบ้านที่ออกมาร้องเรียน
เธอก็เล่าให้ฟังว่าปัญหาเรื่องที่จอดรถมันมีมานานแล้วอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
เรื่องต้นไม้ที่ปลูกล้ำแนวถนน
กับเรื่องรถกระบะของเพื่อนบ้านมาจอดขวาง
ร้องเรียนเทศกิจไปแล้วแต่ไม่ได้รับการแก้ไข
ที่บ้านมีรถสองคันจอดในบ้านคันหนึ่งจอดหน้าบ้านคันหนึ่ง
แต่สุดท้ายเนี่ยสามีเอากระบะไปจอดที่อื่น

และปัญหาก็คืออาม่าอายุแปดสิบต้องไปโรงพยาบาลบ่อย
ก็ต้องเนี่ยกว่าจะเข้าบ้านได้รถแท็กซี่มาส่งถึงหน้าบ้าน
ก็ไม่ได้ตรงนู้นส่งปากซอยแล้วก็เข็นรถอาม่าเข้ามา
ทางออกอะค่ะ ใช่อย่าง อื่นเรา ใช่อย่างอื่นเราไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากมีประเด็นไม่อยากอะไรเลย คืออยากได้แค่ทางเข้าออกอย่างเดียวเลย ใช่ค่ะ ไม่ได้ทางออกเรา ไม่ได้อยาก ทะเลาะ ในใน ไม่ อยากอะไร ทางอยากนะ กลัวไหมว่า ถ้าออกข่าวเนี่ยอาจจะมาเลิกจอดไปพักนึงถ้าเงียบไปเขาจะมาจอดเหมือนเดิมกลัวไหม อืมแล้วก็ประมาณ นะ อ่า ใช่อันนี้ก็ว่าไปตามเรื่อง
ประเด็นคืออย่างนี้เลยอยากได้แค่ทางเข้าออก
ใช่ค่ะบางทีฉุกเฉินมา มันก็ออกไม่ได้จ้ะ
จะออกทีก็ต้องไปเรียกอะเผื่อแบบฉุกเฉิน

เราไปถามทางนิติหมู่บ้านให้ด้วยนะคะ
นิติบอกว่าก็ไม่เห็นมีใครมาร้องเรียนอะไรเลย
ไม่เคยรับเรื่องร้องเรียนประเด็นนี้เลย
เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปดูแลลูกบ้านเพื่อหาทางออกร่วมกันนะคะ